กันต่อว่าที่ที่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเนี่ยนะ มันน่าลุ้นขนาดไหนเพราะเขาบอกว่า ต้นไม้เนี่ยต้นจันหอมเนี่ยเป็นต้นใหญ่ยักษ์มากเลยแล้วก็มีอายุเก่าแก่มากๆเขาก็เชื่อว่าจะต้องมาให้โชคให้ลาภกับชาวบ้านกันบ้างแหละ แล้วก็มีเสียงกระซิบ เอืมว่า อืม ว่า เออเอาอีกแล้ว เอีอครับ ฮ้ยมาให้โชคนะ จริงหรือเปล่า เงี่ยหู ฟังให้ด ๆ แล้วไป เลยค่ะโอ้โฮ ขนาดนั้นเลยอะ
ก็คือความสูงประมาณสิบสี่เมตร

ชาวบ้านเขาคาดว่าน่าจะเป็นต้นจันหอมที่มีอายุเก่าแก่มาก
แบบ สองร้อยถึงสามร้อย ปีเลยอะ
แต่ก่อนที่จะเจอต้นจันหอมสองต้นนี้
คือมีเรื่องราวประหลาดบางอย่างเกิดขึ้น
กับผู้ที่นำต้นจันหอมมาถวายให้กับทางวัดด้วยนะคุณผู้ชม
เขาเป็นคนที่นำต้นจันหอมมาถวายให้กับทางวัด
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อประมาณห้าสิบปีที่ผ่านมา
คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเขาทำการปรับพื้นดินที่ปลูกยางพารา
แล้วก็เลยได้ตัดโค้นต้นจันหอมทิ้งไป
ซึ่งต้นจันหอมเนี่ยล้มลงไปอยู่ในลำคลอง

ก็เลยปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมา
จนกระทั่งเมื่อประมาณห้าปีที่ผ่านมา
มีคนงานในสวนเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเขาฝัน

บอกว่าเฮ้ยช่วยนำต้นจันทร์ขึ้นมาจากหนองน้ำหน่อย
เพราะว่าทรมานมากเลยหนาวเหน็บมาก
แล้วก็ถูกแช่อยู่ในน้ำนานมากแล้ว
ตัวเองก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคนงานมาเล่าให้ฟัง
ก็ปล่อยเวลาผ่านไป จนกระทั่ง ครับ
เขาบอกว่าฝันอยู่แบบเดิมอย่างนั้นสามครั้ง
อยากรู้ไหมว่าฝันแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวให้เขาเล่าชัดอีกครั้งค่ะ

ครั้งแรกก็คือมาเข้าฝันคนงานตัดปาม
บอกว่า อยู่ในน้ำมานานแล้วค่ะแล้วก็อยากจะขึ้นมา
แล้วก็ครั้งที่สองพอหลังจากนั้นนะคะก็คือไปหาพระจีน
ช่วยนำไม้ขึ้นมาจากหนองน้ำในสวนปาม
บอกว่าท่านชื่อนวลจันทรา
แล้วก็ก่อนที่จะขุดขึ้นมาหนึ่งวัน
ท่านก็มาเข้าฝันนะคะบอกว่าขอให้ได้นะ
คือมากระซิบอะค่ะเสียงเป็นผู้หญิง

มาแบบเสียงยาวยืดอารมณ์แบบเทปยืดอะไรอย่างนี้เหรอ?

เดี๋ยวจะพูดแบบนี้ทั้งรายการเลย

เขาฝันเขาเล่าให้ฟังแบบนี้จริงว่า

ว่าขอให้ได้นะแล้วเป็นเสียงผู้หญิงค่ะคุณ
สุดท้ายก็สามารถนำต้นจันหอม
ออกมาจากหนองน้ำได้สำเร็จแบบที่เราเห็นภาพกันไป
ก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านมากเลยหลังจากที่ทราบข่าว

คือฮาขนาดที่ว่าต้องไปซื้อผ้าสามสีต้องเอาแป้งมาด้วย

ฮือฮาไหม ผมเห็นแล้วบางจุดเนี่ยเห็นไหมบางช่วงบางท่อนเนี่ยนะฮะ
จะเป็นสีขาวแล้วก็มีผ้าเนี่ยมาพัน ไม้ไม่ได้ขึ้นรา
ไม่เกี่ยว ก็คือเป็นแป้งนั่นแหละ มาตามระเบียบ ค่ะ ถูกต้อง แหละว่า
ฮือฮามากเรื่องนี้หลังจากที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาทราบข่าว
เขาก็คิดว่าไม้จันหอมเนี่ยเป็นไม้มงคลนะน่าจะมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านแล้วก็คนในพื้นที่บ้างล่ะ
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะมาไหว้มาขอพรขอโชคขอลาบเอาผ้าสามสีเอาแป้งเอากล้วยอะไรต่างๆเนี่ยมาไหว้
แต่ก็ย้ำคุณผู้ชมว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเพราะเราเห็นแป้งหลายหย่อมแล้ว
เดี๋ยวงวดหน้าน่าจะพลึบขาวโพลน
ต้นจันหอมยักษ์ใหญ่มากความยาวนี่สิบสี่เมตรอะ
เขาบอกว่าอายุต้นไม้น่าจะประมาณ สองถึงสามร้อย ปี
แต่ว่าเมื่อห้าสิบปีก่อนเนี่ยทางบ้านเขาตัดโค้นต้นนี้ทิ้ง
ก็เลยทำให้ต้นนี้จมอยู่ใต้น้ำมาห้าสิบปี
แล้วก็เพิ่งเอาขึ้นมาก็เลยถวายวัดไว้
น่าตื่นตาตื่นใจนะอ่านฟังแล้วก็ขนลุกขนพองน่าตื่นเต้น

ยังมีเรื่องที่น่าตื่นใจอีกอยากจะพาไปเที่ยวบ้าง แน่นอนอยู่แล้ว